ไทยแพนก็ได้เปิดเผยผลการตรวจสอบสารพิษตกค้าง

พบว่าผักผลไม้มีสารพิษตกค้างเกินมาตรฐานร้อยละห้าสิบหกนะครับ
โดยเฉพาะส้มแล้วก็ผักคณะ
ที่พบว่าสารพิษต้องห้ามที่ถูกแบน
และไม่ได้รับอนุญาตให้ขึ้นทะเบียนปนเปื้อนเกือบร้อยละยี่สิบของตัวอย่างทั้งหมด
โดยเป็นการสุ่มเก็บตัวอย่าง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ตัวอย่าง
ห้างดัง สาม แห่ง และตลาดค้าส่งอีก สาม แห่ง
รวมถึงได้เก็บตัวอย่างผักผลไม้ที่ติดฉลากปลอดภัย
และเกษตรอินทรีย์จากห้างและซูเปอร์มาร์เก็ตหลายแห่ง
วิเคราะห์หาสารเคมีกำจัดศัตรูพืชตกค้าง
พบว่าผักและผลไม้โดยรวมนะครับมีสารพิษตกค้างเกินมาตรฐาน
ถึงร้อยละห้าสิบหกของตัวอย่างที่เก็บทั้งหมด
สำหรับผักที่พบสารพิษตกค้างเกินค่ามากที่สุดก็คือคณะ
รองลงมาได้แก่พริกแดงถั่วฝักยาวกะเพราผักบุ้งมะเขือเปราะ
ส่วนผลไม้ที่พบสารพิษตกค้างเกินค่ามากที่สุดก็คือส้มสายน้ำผึ้ง
รองลงมาได้แก่แก้วมังกร ฝรั่ง มะละกอ และแตงโม รวมถึงแคนตาลูป
และผลการตรวจผักที่ได้รับตารับรองจากกระทรวงเกษตรและสหกร
พบสารตกค้างร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดห้า ซึ่งก็สูงกว่าการตรวจพบเมื่อเดือนมีนาคม
ส่วนผักผลไม้ที่ติดฉลากว่าเป็นสินค้าปลอดภัยโดยไม่มีตรารับรองมาตรฐาน
พบว่าเกินมาตรฐาน ห้า จาก สิบ ตัวอย่าง
สิ่งที่น่าตระหนกอย่างยิ่งก็คือการค้นพบนะครับว่าสารเคมีกำจัดศัตรูพืชตามรายชื่อวัตถุอันตรายชนิดที่ สี่
ซึ่งยกเลิกการใช้แล้ว รวมทั้งวัตถุอันตรายชนิดที่ สาม ที่กรมวิชาการการเกษตร ไม่อนุญาตจดทะเบียน สอง ชนิด
ตกค้างอยู่ในผลผลิตรวม ยี่สิบเก้า จาก หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ตัวอย่าง
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็สอดคล้องกับผลการตรวจของมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ
ระบุว่าผักและผลไม้ตามห้างสรรพสินค้าและตลาดสด
มีสารตกค้างจากยาฆ่าแมลงปนเปื้อนในตัวเลขที่น่าวิตก
เมื่อเก็บตัวอย่างทดสอบ เจ็ด ตัวอย่างพบว่า
มีการปนเปื้อนยาฆ่าแมลงสูงมาก
ก็คือกะหล่ำแตงกวาถั่วฝักยาวมะเขือเทศ

และคะน้าร้อยละ แปดสิบห้า ครับ